มีเหตุที่ผู้หญิงคนหนึ่งเขาคิดจะกระโดด
น้ำฆ่าตัวตายที่สะพานพระนั่งเก้า
ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจได้รับแจ้งทางวิทยุ
ก็รีบบึงรถจักรยานยนต์มาเลยนะครับ

ซึ่งเป็นภาพจากกล้องที่ติดที่หมวกกันน็อกของตำรวจ
วินาทีในการช่วยเหลือหญิงสาวคนนี้
ไปดูว่าช่วยเหลือได้หรือไม่ครับ

นี่คือภาพจากกล้องที่ติดที่หมวกกันน็อกของตำรวจ

ปีนออกไปยืนตรงขอบสะพานแล้วนะครับ

เพราะว่ากลัวไงถ้าเกิดว่าส่งเสียงไป

ครับโอ้โหคือตำรวจมาอย่างรวดเร็วนะ

โอ้โหตำรวจมาจากไหนเนี่ยไวมากเลย
และท้ายที่สุดก็สามารถที่จะช่วยเหลือไว้ได้นะครับ
นี่เป็นคลิปจากกล้องบนหมวกตำรวจนายหนึ่ง

ด้วยการกระโดดสะพานนะครับคลิป
คลิปนี้มีการแชร์ออกไป
ชาวเน็ตชื่นชมต่อการช่วยเหลือของเจ้าหน้าที่ตำรวจนายนี้
เช่นชื่นชมว่าโอ้โหสุดยอดตำรวจน้ำดี
ขอชื่นชมพลเมืองดีคนอื่นด้วย
ที่ช่วยกันเกลี้ยกล่อมผู้หญิงคนนี้ไว้
สาวคนนี้ไม่คิดกระโดดสะพานเพื่อฆ่าตัวตาย
และท้ายที่สุดนั้นตำรวจก็มาช่วยได้ทันนะครับ
ความคืบหน้าเรื่องนี้พอทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเรา
เห็นโลกโซเชียลเขาเผยแพร่เห็นคลิปออกมา

เราก็อยากรู้ว่าตำรวจท่านนี้เป็นใคร

ผมเชื่อว่าหลายคนอยากรู้นะครับ
เราได้ติดต่อไปยังผู้โพสต์คลิป
ทราบชื่อว่าสิบตำรวจตรีธนานินวิมุติ
ผู้บังคับหมู่งามปราบปรามสพรัฐนาธิเบสจังหวัดนนทบุรี
ผู้บังคับหมู่ก็เปิดเผยนะครับว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น

ของวันจันทร์ที่ ยี่สิบแปด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอง

โดยก่อนเกิดเหตุได้รับแจ้งจากวิทยุ
ว่าจะมีคนคิดฆ่าตัวตายด้วยการกระโดดสะพานพระนั่งเกล้า
จากนั้นก็เลยรีบเดินทางไปกับเพื่อนตำรวจนายหนึ่ง

โดยเห็นเลยนะฮะขณะขี่รถจักรยานยนต์ไป
เห็นผู้หญิงคนดังกล่าวกำลังยืนร้องไห้
แล้วก็ปีนขอบสะพานออกไปแล้วนะ
เตรียมจะกระโดดฆ่าตัวตายเต็มที่แล้วนะครับและในระหว่างนั้นได้มีพลเมืองดีเนี่ยช่วยกันพูดเกลี้ยกล่อมอยู่ และเมื่อเห็นว่า
อยู่ในระยะปลอดภัย และผมสามารถที่จะเอื้อมมือคว้าเธอได้ ผมรีบเอื้อมมือคว้ากระเป๋าของเธอไว้เลย ค่ะ อืม

จากนั้นก็มีญาติมารับตัวไปในที่สุดนะครับ
สอบถามหญิงคนนี้ทราบว่าอายุ ยี่สิบเจ็ด ปี
ส่วนสาเหตุการคิดฆ่าตัวตาย
มาจากปัญหาครอบครัวนะครับ
วินาทีนี้ขอดูอีกนิดนึงคว้าไว้

ทางแม่น้ำ ครับ ทางแม่น้ำพร้อมที่จะโดดใช่ไหม

ไม่พูดครับถ้าพูดกลัวเขาตกใจ

เขาร้องไห้ครับเขาไม่ดิ้น แล้วแล้วหลังจากนั้นเราเราทำไงเราเราพาเขาลงมา พามาครับแล้วก็ มา ที่โรงพักนะครับพามาที่
อ๋อแล้วก็มาพูดเกลี้ยกล่อมคุยกัน แล้วแล้วแล้วพอพอหลังจากมาคุยแล้วเขาอารมณ์ดีขึ้นไหมแล้ว
เขาก็ดีขึ้นแล้วครับแล้วก็พาไปโรงพยาบาล
แล้วก็ญาติเขาก็มารับตัวต่อไป
นี่แหละครับนี่แหละแล้วก็สิบตำรวจตรีธนานะเขาบอกว่า
คือเห็นว่าเป็นผู้หญิงไงเขาก็ไม่อยากถูกเนื้อต้องตัวเยอะ

นะครับแล้วก็การเข้าไปแบบนั้นคือต้องใช้จังหวะจริงนะ

คุณไปคว้ากระเป๋าของผู้หญิงคนนี้ไว้
และทางตำรวจบอกว่าที่ผมทำไปเนี่ย

ผมถือว่าผมทำตามหน้าที่

ผมอยากจะขอบคุณพลเมืองดีตรงนั้นด้วย
ซึ่งนอกจากจะช่วยพูดเกลี้ยกล่อมหญิงสาวแล้ว

พลเมืองดีคือไม่ได้ทำท่าที่เหมือน
โหกเวกโวยวายหรือตกออกตกใจไปด้วย
พลเมืองดีก็สามารถที่จะดึงสติตัวเองไว้ได้
งั้นถ้าแบบโอ้โหมัวแต่กังวลเรื่องตำรวจด้วย

จะกลายเป็นพิรุษที่ทำให้ผู้หญิงคนนี้รู้ว่า

ขอขอบคุณพลเมืองดีที่มีสติด้วยนะครับ